ไปสรุปปฏิบัติการกู้ชีพหมูป่าทั้งสี่คนเมื่อวานนี้กันอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ
สำหรับการปฏิบัติการเมื่อวานนี้เริ่มต้นขึ้นเมื่อช่วงเวลา สิบนาฬิกาเศษ
โดยภายในถ้ำนะคะมีนักดำน้ำที่ช่วยในการปฏิบัติการสำคัญครั้งนี้
รวมแล้วกว่าคือรวมๆนะคะ เก้าสิบ นาย เป็นนักดำน้ำชาวต่างชาติ ห้าสิบ นาย
นักดำน้ำชาวไทย สี่สิบ นาย ที่บอกว่า เก้าสิบ นายหลายคนก็สงสัย
ทำไมตอนนั้นบอกว่ามีสิบสามคนต่างชาติสิบสามคนและไทยอีกห้าคน
อันนั้นคือกลุ่มที่เข้าไปปฏิบัติการข้างใน เป็นกลุ่มที่ต้องดำน้ำไปเอาน้องออกมา
แต่ว่าการปฏิบัติงานเมื่อวานนี้มันมีหลายจุดที่จะต้องใช้นักประดาน้ำ
ก็สรุปแล้วเมื่อวานนี้ปฏิบัติงานรวมกัน เก้าสิบ นายนะคะ อืม
การเข้าปฏิบัติการพาน้องออกมาเป็นการทำงานแบบทีมพี่เลี้ยงโดยใช้นักดำน้ำที่มีความเชี่ยวชาญจากต่างประเทศ
อันนี้คือพูดถึงการที่เข้าไปพาหมูป่าออกมาทั้ง สิบสาม คนนี้นะคะ ต่างชาติ สิบสาม
ซิลไทยห้าพาเข้าไป เข้าไปพาน้องๆออกมาโดยใช้วิธีการให้นักดำน้ำ
กอดน้องเอาไว้แนบตัว แล้วพาออกมาโดยให้เด็กสวมหน้ากาก Full Face Mask ซึ่งมีทีมดำน้ำสองคน
ประกบเด็กอีกหนึ่งคนคือนอกจากจะไหว้ ดำน้ำด้วยตัวเองแล้วอะ
คือจะต้องโอบน้องไปด้วยนะ และน้องก็จะอาจจะช่วยด้วยการตีขา ครับ
คือน้องเขาช่วยได้ไม่มากนะคะแต่ว่าเรื่องของจิตใจของน้องเนี่ยยกให้จริง
ส่วนวิธีการพาออกมาให้ทยอยออกมาเป็นกลุ่ม คนแรกออกมาจนถึงปากถ้ำ สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาที
จากนั้น ยี่สิบ นาทีต่อมาคนที่สองออกมาจากถ้ำคนที่สามนะคะออกมาจากถ้ำ สิบเก้านาฬิกาสี่สิบนาที
คนที่สี่ออกมาจากถ้ำสิบนาทีถัดมาก็คือ สิบเก้านาฬิกาห้าสิบนาทีทุกคนรวมสี่คนถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์
โดยผลการตรวจสภาพร่างกายเบื้องต้นทุกคนปลอดภัยอุณหภูมิในร่างกายต่ำเล็กน้อย
มีรายงานว่าหนึ่งคนมีอาการปอดอักเสบนะคะและอาจจะมีอาการติดเชื้อในกระแสเลือด
ซึ่งแพทย์เร่งให้การรักษาแต่โดยรวมถือว่าทุกคนปลอดภัยดี
เรื่องของอาการปอดอักเสบเนี่ยนะคะก็มีข่าวเกี่ยวกับคุณหมอบางท่านเนี่ยให้ความคิดเห็นว่า
ถ้ามีหนึ่งคนมีอาการปอดอักเสบและการอยู่ที่เนินนมสาวรวมกันทั้งสิบสามคนเนี่ย
คนอื่นมีความเสี่ยงที่อาจจะเป็นปอดอักเสบเช่นเดียวกัน
แต่ว่าคือโดยทั่วไปแล้วอาการเนี่ยยังไม่รุนแรงมากเป็นอาการเริ่มต้นนะคะ
ปฏิบัติการน่าจะไม่เกินสองสามวันนี้ทุกอย่างน่าจะครบทั้งสิบสามคน
อย่างที่บอกไปอย่างน้อยเนี่ยวันหนึ่งก็สี่คนสี่คนเรื่อยไปก็สักสามวันน่าจะแล้วเสร็จ
ก่อนที่พายุมรสุมลูกใหม่จะเข้ามาแล้วฝนจะตกลงมาแล้วก็ทำให้น้ำไหลเข้าถ้ำเพิ่มเติมไป
ตอนนี้ปัจจัยทุกอย่างพร้อมไม่มีอุปสรรคทั้งเรื่องของอากาศทั้งเรื่องของฝนเจ้าหน้าที่และทั้งสิบสามคนพร้อมหมดแล้ว
เอาใจช่วยตอนนี้คงเดินสายถังอากาศเข้าไปอยู่แล้วก็จะเริ่มดำน้ำกันต่อไปก็ต้องฟังทางด้านของท่านผบเหตุการณ์แถลงกันต่อไปนะครับ